อีกหนึ่งข่าวนะคะคุณผู้ชมสำหรับพระบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ที่ได้เข้าอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
เป็นระยะเวลากว่าสองเดือนแล้ว
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้เลิกราศิกขาแล้วค่ะ
นักแสดงจิตสาธารณะบินบรรลือฤทธิ์ถือฤกษ์ดีเมื่อช่วงเวลาประมาณ สี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยหลังตัดสินใจบวชอีกครั้ง
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพัน
นับจนถึงเมื่อวานนี้รวมระยะเวลาที่บวชทั้งสิ้น เก้าสิบสอง วัน
และทันทีที่ลาศึกนักแสดงหนุ่มก็ได้เดินทางไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ